โอ้โห ลมพัดตึ้งพัดตึ้งเล่นเอาต้นมังคุดล้มระเนระนาดแบบนี้

อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ช่วงระยะสัปดาห์นี้ค่ะหลายพื้นที่นะคะ
จะต้องเตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าขนองค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้พืชผลการเกษตรเสียหายได้ด้วยเช่นเดียวกันปัจจัยเนื่องมาจากอะไร
ตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนเลยนะคะเราจะเห็นว่าพื้นที่ของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงไปถึงตอนล่างปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเขียว
หมายความว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ปัจจัยหลักหลักนะคะปัจจัยแรกก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูฝนนี่แหละค่ะพัดมาลมเทมาด้านนี้อย่างเต็มนะคะ
รวมไปถึงยังมีลมใต้กระหน่ำขึ้นมาด้วยประกอบกับจุดหนึ่งค่ะ
ก็คือบริเวณตอนบนของประเทศไทยแถบประเทศลาวนะคะจะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำรูปตัว แอล อยู่
หมายถึงจุดนั้นร้อนเมื่อเจอกับลมมาปะทะการทำให้บริเวณภาคเหนือ
รวมถึงภาคอีสานและภาคตะวันออกตามเส้นของเส้นอากาศเนี่ย
มีแนวฝนพัดมาตกลงมาอย่างต่อเนื่องภาพนี้เป็นเรื่องของกระแสลมนะคะ
ที่ตีขึ้นมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะมาดูเรื่องของโมเดลจำลองกลุ่มฝนกันบ้าง
จะเห็นว่าจะมีฝนปกคลุมมาตลอดอย่างต่อเนื่องนี่คือช่วงบ่ายโมงนะคะ
ส่วนบ่ายสามจะตกหนักกินหลายพื้นที่นับตั้งแต่ช่วงตอนกลางของประเทศลงมา
นี่คือภาพช่วงประมาณบ่ายสามโมงเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครก็โดนด้วยนะคะ
รับมือกับเรื่องของฝนฟ้าขนองบางพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกน้อย
แต่ก็ตกมากเช่นกันส่วนคลื่นนะคะบริเวณอันดามันตอนบน
ตั้งแต่พังงาขึ้นไปนั้นจะมีโอกาสคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศโดยรวมของวันนี้เป็นอย่างไร
เรามีข้อมูลคาดการณ์สภาพอากาศมาให้ทราบกันค่ะ
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานวันนี้โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนเรื่องอุณหภูมิไม่เกินสี่สิบองศาค่ะ
ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกเช่นกันนะคะ
ฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ภาคตะวันออกนั้นตกทุกจังหวัดเลยค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ไล่มาตั้งแต่ภาคใต้ตอนบนลงไปถึงภาคใต้ตอนล่าง
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นจะมีฝนตกหนักหน่อยนะคะแถบพังงากระบี่ตังสตูลค่ะ
โดยมากแล้วเป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำที่มีการสะสมความร้อน
และเมื่อเจอลมประทะก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักมากขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำการเกษตรค่ะ
ก็ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยว่าต้องเตรียมรับมือกันอีกทั้งสัปดาห์

ส่วนใครที่มองว่าฝนหนักแล้วจะเป็นโอกาสดีในการกักเก็บน้ำก็ใช้โอกาสนี้ด้วย
ส่วนเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่มันล้นเหลือขนาดนี้ก็ต้องเอาไปแปรรูปแล้วค่ะ